หนุ่มสาวคู่นึงเขาคบกันมาประมาณหนึ่งปี
แต่ฝ่ายชายเป็นคนที่หึงห่วงมาก
แล้วกลัวว่าน้องผู้หญิงนั้นจะปันใจให้ชายคนอื่นทะเลาะกันแล้วก็แทง
ทำให้ฝ่ายหญิงนั้นเสียชีวิตนะครับ

คือน้องครีมถูกแฟนหนุ่มชื่อว่านายนัทธวุฒิกาวชูอายุ ยี่สิบสอง ปี
หรือว่าในเนมเนี่ยนะฮะแทงจนเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาครับ
เหตุเกิดก็ที่บ้านของฝ่ายชาย
หลังจากที่น้องครีมนั้นจัดงานวันเกิดได้เพียงไม่กี่วัน
เพราะว่าวันเกิดนั้นคือวันที่สิบสี่
แฟนจะไปมีคนใหม่ก็เลยก่อเหตุขึ้นมา
ว่าในเนมเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเคยรักษามาแล้วนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุแม่ของเนมก็ได้มีการโทรศัพท์ไปขอให้ครีมเนี่ยมาที่บ้านหน่อยนะฮะ
พักหลังครีมเองก็ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าไม่อยากจะมาเจอนายเนม
เพราะเนไม่ยอมไปโรงพยาบาลน้องครีมก็เลยยอมไปช่วยพูดคุย
แต่สุดท้ายถูกในเนมแทงจนเสียชีวิตนะครับ
บ่ายเมื่อวานพนักงานสอบสวนได้คุมตัวในเนมออกจากห้องขัง
สพครองหอยโข่งไปที่เรือนจำจังหวัดสงขรา
หลังได้มีการฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัว
ญาติญาติเองก็ไม่มีใครมายื่นขอประกันตัวแต่อย่างใด
พ่อแม่ของน้องครีมเนี่ยยังติดใจประเด็นที่ว่า
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็มีญาติของฝ่ายผู้ชายอยู่ในบ้านด้วย

แล้วมันมีรอยเขียวช้ำที่คอของฝ่ายหญิงด้วย
แล้วก็ที่แผ่นหลังเหมือนมีการถูกทำร้ายอย่างทรมาน
ก่อนที่ถูกแทงเข้าที่ราวนมแล้วก็เสียชีวิต
สุดท้ายตัดสินใจจะไม่เผาศพน้องจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากคดีนี้นะครับ